คือรถตู้คันนี้กำลังจะไปส่งแรงงานต่างด้าวให้นายจ้าง ครับ
แต่ระหว่างทางทำไมแรงงานผู้หญิงถึงยอมกระโดดหนีลงมาจากรถล่ะ
มันต้องมีอะไรบนรถแน่นี่เลยพามาดูหน่อยค่ะ
เหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะโอ้ ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อตอนเช้ามืดที่ผ่านมานี้เลยครับ
ตำรวจสพบังปะกงเนี่ยได้รับแจ้งว่าแรงงานผู้หญิงเนี่ยกระโดดหนีลงมาจากรถตู้
แล้วก็เข้าป่าข้างทางไปเธอโดนอะไรบนรถตู้เธอโดนลวนลามค่ะ
เนี่ยจะขืนใจเธอที่เบาะหลังโอ้โหเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตรงทางเบี่ยงลงจากสะพานคลองอ้อม
ที่ถนนเทพรัตน์บางนาตราดนะคะ ตำรวจไปถึงปั๊บเจอผู้เสียหายเป็นหญิงชาวเมียนมาอายุ สี่สิบเอ็ด ปีค่ะ
ก็อยู่หลบอยู่ตรงป่าข้างทางนั่นแหละแล้วเธอก็ดูท่าทางยังตกใจยังหวาดกลัวเธอพูดไทยไม่ได้ด้วยนะ
แล้วอย่างนี้จะสื่อสารกันได้ยังไงใช้แอปในมือถือแปลภาษาเอา
สิ่งที่พอจะจับใจความได้จากสิ่งที่เธอพิมพ์พิมพ์บอกเนี่ยนะคะแล้วก็แปลออกมาได้ประมาณว่าเธอโดนคนที่อยู่ในรถตู้นั่งมาด้วยกันเนี่ย
พยายามจะปลุกปล้ำเธอเธอก็เลยต้องกระโดดหนี
จังหวะที่ตำรวจไปเจอนะผู้ชายสองคนเขากลมเงย
เอาไฟส่องหาอะไรบางอย่างบนพงหญ้า
ตำรวจก็เลยถามหาอะไรอะทั้งสองคนมาทำอะไรแถวนี้
ทีนี้ทั้งสองคนเนี่ยนะบอกว่าหันมาบอกตำรวจนะ
หาผู้หญิงผู้หญิงกระโดดลงจากรถไป

คนเสื้อสีเทาเสื้อยืดนายธนศักดิ์บางสุวรรณ
แล้วอีกคนนึงคือนายกิตติศักดิ์ดลเฉลิมเกียรติ

มันน่าจะเกี่ยวข้องกับที่ผู้หญิงเขาหนีตายมา
ดังนั้นก็เลยเอาตัวทั้งสองคนมาสอบที่โรงพักแยกกันสอบค่ะ
แล้วฝั่งผู้หญิงที่เป็นผู้เสียหายเนี่ย
เล่าให้ฟังว่าตัวเธอน่ะนั่งแท็กซี่มามาลงมหาชัย
แล้วมีรถตู้ของนายธนศักดิ์นี่แหละมารับช่วงต่อ
เดี๋ยวจะเอาเธอไปส่งให้กับนายจ้างยังไม่รู้หรอกว่าปลายทางอยู่ที่ไหน
แต่ทีนี้ระหว่างทางสิ่งที่เธอโดน
โดนเพื่อนของคนขับรถตู้ที่ชื่อว่านายกิติศักดิ์ลวนลาม
ขืนใจจะปลุกปล้ำเธอที่เบาะหลังรถ
เธอหนีสิหนีจากนั่งข้างหลังมาเบาะข้างคนขับ
แล้วพอตอนที่นายธนศักดิ์ชะลอรถใช่ไหม

แล้วทั้งสองคนผู้ชายทั้งสองคนเขาก็ยอมรับนะ
ว่ารับผู้เสียหายจะไปส่งนายจ้างปลายทางอยู่ชนบุรี
แต่ผมไม่ได้ลวนลามเขานะครับคุณตำรวจ
ตำรวจก็เลยบอกว่าทำประวัติเอาไว้ก่อน
ปล่อยทั้งสองคนกลับไปแล้วเดี๋ยวจะเรียกมามาสอบปากคำเพิ่มเติมด้วย
นี่ฝั่งผู้หญิงเองเขายังนั่งรอญาติอยู่เลยนะคะ
เช้ายังรอญาติอยู่ที่สพบังปะกง
ญาติก็บอกว่าเดี๋ยวจะรีบมาพบตำรวจ
จะได้มาเป็นคนสื่อสารด้วยเพราะว่าเธอก็พูดไทยไม่ได้เหมือนกัน

นี่จะโดนลวนลามโดนปล้ำในรถตู้หรือเปล่า
ถึงยอมกระโดดหนีลงมาแบบนี้นะต้องสอบปากคำต่อนะฮะ